มาเริ่มกันที่เรื่องร้อนนะคะของพี่ลูกตาลชะลมจิตค่ะ
เป็นข่าวคึกโครมนะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
หน้าฟิตเน็ตที่เป็นเจ้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของเลยค่ะ ใช่มีคลิปแชร์ออกมาเยอะ

ค่ะ เพราะว่ามีการแฉค่ะว่าพี่ลูกตาลเนี่ยติดหนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ
ไม่ยอมคืนแถมบล็อกทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วค่ะอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
วันนี้เลยค่ะนะคะพี่ลูกตาลพร้อมทนายความนะคะคุณเดชาค่ะ
ก็ได้เดินทางมาแถลงข่าวเปิดใจเป็นครั้งแรก

ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะทั้งด้านในด้านนอก
เอาให้เห็นกันชัดไปเลยเนี่ยดูตามนะคะว่า
พี่ลูกตาลเนี่ยเธอไม่ได้ทำร้ายร่างกายเจ้าหนี้เลย
เดินหนีด้วยซ้ำเพราะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดค่ะ
ส่วนข้อเก่าหาว่าเธอเบี้ยวหนี้นะคะ
ความจริงมันเป็นหนังคนละม้วน
ตานเล่าแบบนี้นะคะว่าชี้แจงว่ากู้มาทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ส่งทุกเดือน หนึ่ง ปีแล้วนะคะ เป็นเงินทั้งหมด แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ยึดมอเตอร์ไซค์ไปนะคะก็ตีราคาสามแสนบาท
แต่จริงราคาเดิม หกแสนห้าหมื่น ยึดเครื่องเพชรนะคะไปอีก หนึ่งจุดหก ล้าน

คู่กรณีคุณผู้ชมได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดสามล้านกว่าค่ะ
แต่เงินต้นไม่ลดแม้แต่บาทเดียวค่ะ

แล้วก็ขอตกลงในศาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ

มันเป็นหนังคนละม้วนกันเลยที่พี่ได้ยินมาตั้งแต่แรกอะค่ะ
ที่ตันไม่ได้ใช้หนี้เขาก็เป็นเพราะว่า
เรื่องการตกลงยอดหนี้เนี่ยมันไม่ลงตัวค่ะ
ตอนที่เขามาที่ยิมตันบอกว่าตันไม่มีอะไรจะคุยแล้วนะคะ

ใจจริงผมอยากจะคุยให้จบไปทุกเรื่องถ้าคุยได้

คืออย่างนี้ค่ะเขาจะต้องฟ้องเราเขาเป็นเจ้าหนี้แต่เขาไม่ฟ้อง
คือผมเนี่ยกำลังจะดำเนินคดีเรื่องข้อหาที่หมินประมาทโดยโฆษณา
แล้วก็ ไปทวงหนี้โดยการประจานเนี่ยมันผิดพรบทวงหนี้อยู่แล้ว

เป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเหลือยอดหนี้เท่าไหร่
พี่ไม่ยินดีพี่ไม่ผ่อนมาทุกเดือนจนหมดสัญญาตั้งเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นทุกเดือนเจ็ด
ค่ะพี่ลูกตาลท้าบอกว่าให้ฟ้องเลยค่ะ
ซึ่งนะคะทางบันเทิงไทยรัฐโทรติดต่อสอบถามคู่กรณีนะคะคุณผู้ชม
ก็ตอนแรกไม่รับโทรศัพท์รับเมื่อสักครู่เลย
ด้วยไม่สบายค่ะคุณผู้ชม
แล้วพี่ก็บอกว่าเออพี่เนี่ยได้ดูคลิปแล้วมีคนส่งมาให้เยอะแยะเลย
แต่เดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานก่อนเพราะว่าที่พี่ลูกตาลพูดไม่ใช่เรื่องจริงเลย

เพราะว่าเขาบอกว่าพี่ลูกตาเนี่ยเอาเงินไปล้านสี่ยังไม่คืน
พี่ลูกตาลบอกว่าคืนตลอดยังไงอะตอนนี้
เป็นว่าต้องติดตามกับบันเทิงไทยรัฐแล้วก็นิวโชว์ไทยรัฐนิวโชว์แล้วกันนะคะว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะ